แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนไอความร้อนโผล่ขึ้นมากลาง กุฏิเลย อา

อยู่ในกุฏิพระครูสิริพัชโรภาส

เป็นจุดที่มีการวางเหรียญหลวงพ่อพัฒน์

และรูปหล่อหลวงพ่อพัฒน์ขนาดห้านิ้ว

ชาวบ้านได้มาบูชากันนั่นเอง

มีหินเอ่อมีไอร้อนขึ้นมา
เอาล่ะลองวัดอุณหภูมิดู

ขณะที่พื้นรอบๆนี่เย็นเชียบเลยนะ

ติดกับโคนเสาพบไอความร้อนแล้วก็มีควันปริศนาลอยขึ้นมาด้วยคุณผู้ชมฮะ
ถามท่านเจ้าอาวาสมันยังไงกันเนี่ยท่านเจ้าอาวาสบอกว่าก่อนหน้านี้
ชาวบ้านลองไปขุดพื้นดูแล้วโยม ขุดพื้นพิสูจน์ดูแล้วว่าข้างใต้มันมีอะไรหรือเปล่า
แต่ก็ไม่เจออะไร ลองเอาน้ำไปเทใส่หลุมดูโอ้โหประหลาดใจหนักเข้าไปอีกพี่เบิร์ตอืม ยังไง
น้ำที่เติมลงไปเนี่ยนะ นึกภาพโฆษณาผ้าอนามัยออกไหม ซึมหายไปอย่างรวดเร็ว ทำไม
ไม่หวั่นแม้วันมามาก ค่ะ ซึมหายไปเลยครับ ต่อมาก็เลยลองเอาสายยางเปิดน้ำใส่ลงไปดูปรากฏ
เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม เปิดน้ำทิ้ง ไว้สอง ชั่วโมงน้ำก็ไม่เต็มครับเออแล้วก็ไม่ล้นออกมาจากหลุมด้วย เออ เฮ้ยแปลกแล้วน้ำไปไหนอะ
พอปิดน้ำดูน้ำในหลุมลดฮวบเลย หายไปอย่างรวดเร็วโดยไม่ทราบสาเหตุครับ
ความเชื่อชาวบ้านนะเอามุมความเชื่อชาวบ้านอยู่ใช้วิจารณญาณด้วยนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านบอกไอความร้อนนี้เกิดจากบารมีหลวงพ่อพัฒน์ที่ท่านแสดงปฏิหารย์ให้ลูกหลานได้ดูกัน ค่ะ
เพราะจุดที่เกิดความร้อนเนี่ยมีรูปหลวงพ่อพัฒน์อยู่ตรงนั้นด้วยครับ
ยังไม่กล้าฟันธงว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง

คนที่มีความรู้ความเกี่ยวข้องตรวจสอบจะได้ฟันธง

เพราะก่อนนั้นเคยเรียกช่างไฟมาดูแล้วนะ
แล้วก็ย้ายจุดของสายไฟต่างๆเนี่ยออกไปจากเสาใหม่หมดแล้ว
แต่อุณหภูมิพอลองวัดดูมันก็ลดลงมานิดเดียวคุณผู้ชมฮะ
ด้านอาจารย์ออสเออนี่ต้องถามอาจารย์ออส

อาจารย์ออสแห่งมเกษตรครับบอกว่าเรื่องนี้
จุดที่เกิดความร้อนน่าจะมาจากไฟรั่วจากจุดอื่น
แล้วมันไปโดนเหล็กที่อยู่ใต้พื้นปูนครับ ค่ะ
อาจารย์ออสแนะนำนะให้ช่างไฟมาดูอีกรอบดีกว่า

หากไม่พบเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องรื้อ
เพื่อหาต้นต่อว่าความร้อนมันมาจากไหนกันแน่
คืออาจารย์ออสก็ไม่ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเอง